คือเป็นสาวชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าก่อคดีที่รัฐนาธิเบศนะฮะย่านนทบุรี
เหตุการณ์นี้คือควงมีดบุกเดี่ยวเข้าไปที่ร้านทองฮะ
ได้เงินได้ทองไปเนี่ยครึ่งล้านนะหลายแสนบาทเกือบจะห้าแสนบาทฮะ
เอากระดาษวางแปะไปกระดาษขู่ขอให้พนักงานเนี่ย
เอาทองมาใส่ถุงดำจากนั้นควงมีดขึ้นมาครับ
ลูกค้าเห็นไหมเห็นแล้วเริ่มขยับแล้ว

แต่พนักงานคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีมากกว่ามีดหรือเปล่า
หรือจะมีปืนสุดท้ายแล้วต้องยอมหยิบทองให้
ทองเส้นเล็กๆก่อนเส้นละหนึ่งสลึงสี่สิบสามเส้นต้องใส่ให้เขา อ่า
เส้นสามสลึงเนี่ยห้าเส้นแหวนอีกครึ่งสลึงอีกสองวงฮะ
รวมแล้วสี่แสนกว่าบาท สุด ท้ายได้นะฮะ โอ้โ ห
แล้วได้ทองติดมือไปแต่ระหว่างที่กำลังวิ่งหนี
ปรากฏว่าเรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
เรื่องจริงยิ่งกว่าละครคือระหว่างที่กำลังหนีไปเนี่ย
เจอพลเมืองดีแห่เท้าออกมา
สกัดทำให้สาวคนนี้หน้าคว่ำขมัมหงาย
และโดนรอปภโดนพลเมืองดีคนอื่นเนี่ย
ตะคุบตัวเอาไว้ได้ก็เลยโดนจับฮะ
สาวคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
พื้นเพแกเป็นชาวร้อยเอ็ดอะไรพื้นเพไม่เกี่ยว
รอบนี้ทำไมต้องควงมีดมาจี้ชิงทองบุกเดี่ยวขนาดนี้
เรื่องของเรื่องแกไปเล่นเล่นแชร์ออนไลน์
แชร์ออนไลน์แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยได้กำไรดี
แต่ว่ารอบหลังเนี่ยแกขาดทุนขาดทุนก็เลยยังมั่นใจ
ว่าแชร์ออนไลน์จะทำให้ได้กำไรดี
แต่เงินที่หายไปเนี่ยไม่รู้จะหาเติมจากไหน
มองซ้ายมองขวามองตรงไปข้างหน้าเฮ้ยมีร้านทอง
ก็เลยก่อเหตุจะชิงทองแต่ดูข่าวไม่จบสักที
เพราะช่วงท้ายข่าวเนี่ยเขาบอกทุกครั้งแหละ
ว่าคนที่จี้ชิงทองไม่เคยได้เงิน
หรือไม่เคยได้ใช้เงินเลยแต่ครั้งนี้ดูข่าวไม่จบเลย
ก็จบชีวิตแบบนี้แหละฮะโดนจับกลุ่มดำเนินคดี
แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเพราะอะไร
ที่เมื่อสักครู่นี้บอกพลเมืองดีที่แห่เท้า
เป็นทีนฮีโร่เลยนะเป็นแห่ฮีโร่เลยนะครับ

ป้าเล็กรู้จักไหมคุณนัทพงศ์ ไม่รู้จักครับ

ป่าเล็กนี่แหละแกบอกแกกำลังนั่งกินข้าวอยู่
แล้วก็มองเห็นตะคุ่มตะคุ่มไกลแล้วว่า
มันเหมือนมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
และเผอิญเผอิญคนร้ายสาวรายนี้ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้
เพราะเขาปิดหน้าปิดตาไอ้คนร้ายสาวรายนี้
วิ่งตรงกำลังจะหนีมาที่ป่าเล็กพอดี
ป่าเล็กก็เลยบอกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยทำดีมาเยอะแล้ว
แต่อยากจะทำดีอีกสักทีได้ไหมแย่ตีนเอาไว้
แห่ตีนไปแห่ขออภัยแห่เท้าออกไป
ไอ้สาวคนนี้มันวิ่งสะดุดฝาเล็กฮะ
ล้มลงไปตรงนั้นเลยและจากนั้นก็โดนจับกลุ่มดำเนินคดี
อยากให้ฟังป่าเล็กซุปเปอร์ฮีโร่หน่อยครับ
พี่สังเกตเห็นว่าพอดีเด็กเด็กในร้านทอง
มันจับทองใส่ถุงใส่ถุงเห็นแล้วผิดสังเกตแล้วพี่ก็ไปเลยไปนั่งถ่ายรูปมันเอาไว้ไง
ถ่ายรูปบันทึกเอาไว้ ครับ เสร็จแล้วมันก็จริงดังค่าที่พอเขาได้ทองเสร็จเขาก็วิ่งออกมาไง
แล้วเด็กร้านทองก็เอามาช่วยด้วยช่วยด้วยปล้นปล้นทองปล้นทองอะไรเงี้ย เขาตะโกน อืม
พี่ก็นั่งนั้นพี่ก็ทำไงก็ขัดขาพอดี ขัดขาที่มันล้มมาแล้วพอล้มปั๊บ
เอาขาไปดักเขาจนเขาล้ม ครับ ล้มกิ้งเลยพอล้มกิ้งปุ๊บ
ก็มีพวกแม่บ้งแม่บ้านพวกนั่นเขาก็มาจับตัวล็อกเขาแล้วพี่ก็ตะโกนบอกว่า
ให้จับเขาไว้เลยเพราะเขาป้นร้านทองมา
เห็นไหม อะไรฮะ สวัสดีครับ ขออภัย จำได้แล้วพี่เล็กสวัสดี
ทั้งภาพ ภาพ ใช่ หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์
ประจำธรรมเนียบรัฐบาล พี่ พี่อาวุโสไปเยอะเลยนะ
เมื่อกี้ผมจำไม่ได้จริง คุณไปว่าเขาอะเดี๋ยวเขาก็บอก
มึงก็พอกู ใจคอไม่ดีเลยแต่นี่ฮีโร่นะนี่คือแย่ฮีโร่ของจริง
นะฮะทำให้สามารถจับกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นเยาวชนวัยสิบเจ็ดได้นะ
นี่คดีนี้ไม่ธรรมดาสุด สุดยอดจริงๆ ไหวพริบดีมากนะ
คนช่างสังเกตมากเลยขนาดว่าอยู่ห่างจากร้านพอสมควรนะ
นี่คือหัวใจของคนอยากจะช่วยเหลือ
คือจะไปรู้ถ้ามันมีปืนมาป่าเล็กก็โดนยิงตายด้วยเหมือนกันนะ